วันนี้เป็นวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดอดีตนายกรัฐมนตรีนายสมชายวงศ์สวัสดิ์นะคะ
นอกจากแก่นำพรรคเพื่อไทยที่เดินทางไปอวยพรอย่างพร้อมเพรียงกันแล้วนะคะครับ
สื่อมวลชนก็ไปร่วมด้วยค่ะแล้วก็มีการตั้งคำถามเรื่องของกระแสข่าว

นะคะนายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีเปิดบ้านย่านแจ้งวัฒนะค่ะ
ให้บุคคลได้เข้าร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดอายุครบรอบ หกสิบเก้า ปี
โดยก็มีแก่นำของพรรคเพื่อไทยเข้าร่วมอวยพรอย่างพร้อมเพรียงกันแล้วค่ะ
นายสมชายบอกว่าของขวัญปีนี้ที่อยากได้
นั่นก็คืออยากเห็นบ้านเมืองกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
ประชาชนมีความสุขแล้วก็มีความรักมีความสามัคคี
พร้อมกับมีการกล่าวถึงกระแสข่าวการเตรียมตั้งพรรคทหาร
บอกว่าก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีและเป็นเรื่องที่ทำถูกแล้ว
เพราะว่าหากจะเล่นการเมืองก็ต้องมีการพิสูจน์ตัวเอง
ให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินฟังเสียงอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะ
คือการตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาเนี่ยนะ ไม่ว่าพรรคอะไรหรอก
ผมก็ยินดีนะ อันนี้ถือว่าถูกต้อง ถ้าจะทำการเมือง
ถ้าจะอยู่ในการเมืองก็ควรจะตั้งพักการเมือง
ควรจะเป็น คนที่ เข้ามาให้ พิสูจน์ตัวเองให้ประชาชนเห็น
แล้วก็ให้พี่น้องประชาชนได้ คัดเลือกดีกว่าเราเข้ามาโดยวิธีอื่นๆนะนะ
ผมว่าเข้ามาโดยประชาชนกลั่นกรองกันดีที่สุด แล้วก็วันเกิดนายสมชายพี่เขยของนายทักษิณชินวัตร
อดีตนายกรัฐมนตรีปีนี้นะคะนายทักษิณก็ได้มีการโทรศัพท์เข้ามาอวยพรด้วยค่ะ
โดยบอกว่าขอให้นายสมชายมีความสุขแล้วก็อดทนเข้มแข็ง
ซึ่งนายสมชายก็ตอบกลับว่าคำอวยพรดังกล่าว
ถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจสำคัญในการทำงานเพื่อประชาชนต่อไป
ก่อนจะทำการปล่อยนกกระจอกจำนวน หนึ่งพัน ตัวค่ะ
ซึ่งถือว่านกกระจอกเองก็เป็นสัญลักษณ์ของการนำไปสู่อิสรภาพด้วย
ก็พูดถึงการปรับคณะรัฐมนตรียืนยันว่า

จะให้หรือไม่ให้ก็เป็นเรื่องของตัวเอง
เพราะว่าตัวเองคือเป็นคนรับผิดชอบ
ส่วนกระแสข่าวความขัดแย้งระหว่างพลเอกชัดชัยสาริกัญญะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กับนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจ
ยืนยันว่ารัฐมนตรีทุกคนยังอยู่ที่เดิมค่ะ